บ้านน้อยหลังนี้ โอ้ยเมื่อย ผ้ามันก็เยอะนะ
คุณคะซักผ้าหรือยังคะ
ทำไมล่ะคุณเราต้องใส่ทุกวันก็ต้องมีทรงมี
ซักเองแต่ว่าต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมถึงถ้าคุณจะล้างรถอะไรเนี่ยนะ
ก็ต้องตรวจสอบไม่งั้นเดี๋ยวซักแล้วซักอีกล้างแล้วล้างอีก

ถ้าคุณตากได้แปลว่าดิฉันล้างรถได้แน่เลยใช่ไหม
แต่ว่าพื้นที่บ้านคุณกับบ้านดิฉันไม่รู้ว่าที่เดียวกันหรือเปล่า

ใจเย็นรอฟังก่อนสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง

ร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะ
แต่ว่าใจเย็นใจร่มไปค่ะ

ทำให้คุณผู้ชมนั้นไม่พลาดข่าวสารแน่นอน

มาดูดัชนีคุณภาพอากาศที่ภาคเหนือ

เพราะว่าเราติดตามผ่านทางแอร์วิชัล
แล้วก็ติดตามผ่านทางข้อมูล

ก็จะเห็นว่าเชียงใหม่นั้นยังคงติดอันดับอยู่

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
ร่วงลงมาอยู่ประมาณอันดับเจ็ดแล้ว

ยังคงขึ้นแถบแดงนะยังคงน่าเป็นห่วง
ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสอง
ก็จะมีมลภาวะสะสมปะปนกันไปค่ะ
ยังไงก็ต้องป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองกันนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงออกประกาศเตือนต่อเนื่องเลย
เป็นฉบับที่สิบห้าแล้วนะคะ
ยังคงเตือนภัยพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเตือนกันที่ภาคเหนือหน่อยนะคะ
เพราะว่าจะสังเกตว่ามีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยค่ะพาดผ่านอยู่บริเวณนี้
และแน่นอนล่ะค่ะปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญก็มาจากความกดอากาศต่ำนะคะ
ที่ยังคงปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ยังมีมวลอากาศเย็นจากภาคเหนือเนี่ยค่ะ
แพลลงมาปกคลุมทางตอนกลางตอนเหนือของประเทศ

แผนที่ประเทศไทยนี่ค่ะขวานทองของเรา
ภาคตะวันตกภาคกลางขึ้นไปแถบอีสานติดกับเหนือด้วย
และนี่นะคะเส้นขอบดำเนี่ยค่ะคือระดับเส้นที่บ่งบอกว่า
อากาศจะแปรปรวนช่วงของกลางประเทศล่ะค่ะ
จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบก็ราวพิศนุโลก
น่านแพร่ชัยภูมิเลยภาคอีสานภาคเหนือราวนี้นะคะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะส่วนภาพนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นช่วงอ่าวไทย
แล้วก็ยังมีปัจจัยอีกมากมาย
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสภาพอากาศโดยรวมกันหน่อยดีกว่านะคะ
วันนี้คาดการณ์กันว่าภาคเหนือจะอากาศร้อนนะคะ
จะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ลมแรงแล้วก็พายุฝนฟ้าขนอง
ชาวน่านแพร่อุตรดิษฐพิสุนุโลกเพชรบูรณระมัดระวังกันด้วย
สภาพอากาศต่ำสุดสูงสุดเลยนะ สิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ
ร้อนไม่แพ้กันค่ะ

น้องบัวลำพูอุดรธานีน้องคาย
ระมัดระวังกันด้วยระวังเป็นฮิสโตรกนะคะ
อุณหภูมิสูงถึงสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางพ่อแม่พี่น้องกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรี
ระวังฝนฟ้าขนองบางพื้นที่มีลมแรงเล็กน้อย
ส่วนกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ
พ่อแม่พี่น้องภาคตะวันออกค่ะโดยเฉพาะนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด
ระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองนะคะ
ยังคงมีประปรายบางพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนคลื่นลมนั้นสูงประมาณหนึ่งเมตร
มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะเมฆยังคงปกคลุมเป็นส่วนมากนะคะ
พ่อแม่พี่น้องเพชรบุรีสุราธานีนครศรีธรรมราชประจวบและชุมพร
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าขนองอยู่นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ไปเที่ยวทะเลก็ไปได้สบายเพราะคลื่นสูงหนึ่งเมตรเหมือนกับฝั่งอันดามันค่ะ
คลื่นเบาสบายไม่เกินเมตรหนึ่งสามารถออกเดินเรือได้ไปเที่ยวทะเลได้นะคะ
ใครจะไประยองพังงากระบี่ก็ระวังแดดนิดนึงนะคะ
แล้วก็ยังคงท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆบางส่วนเล็กน้อยไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ยังไงดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีกันด้วย
แล้วก็อย่าลืมนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นในช่วงข่าวเย็นไทยรัฐกับคุณคุปตนัน
เช้านี้ดิฉันสบายใจแล้วตากผ้าเรียบร้อยกลับบ้านไปหาอะไรทานดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
เอ้า ฝนตกมา